คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะคะ
ที่อศพะโต๊ะจังหวัดชุมพรนะคะ
ที่เขาไปง้อภรรยาเพื่อที่จะขอคืนดี

ตำรวจก็เลยไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เห็นว่ามีเพื่อนช่วยพาหนีด้วยนะ
สุดท้ายต้องตามล่าตัวกันนะคะคนที่ก่อเหตุเนี่ยค่ะ
ฉัดชัยแสงสวัสดิ์อายุสามสิบหกปี
เป็นอศอยู่ที่อำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพร
บุกเข้าไปยิงแม่ยายนะคะนางพรเพลแจะซ้าย
อายุสี่สิบเจ็ดปีบุกเข้าไปถึงบ้านเลย
ในพื้นที่ตำบลสะเพลียอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร
เที่ยงคืนสิบสี่ธันวาคมนะคะล่าสุดวันนี้ค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกสุภเกียรติเทิดตระกูลผู้กำกับสพปทิว
ได้มีการประชุมชุดสืบสวนเพื่อตามล่าตัวคนร้าย
เพราะว่ามีการรวบรวมพยานหลักฐานมีการออกหมายจับนะคะ
ตั้งทีมไล่ล่าแกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิด
มีเพื่อนพาหนีค่ะเป็นเพื่อนสนิทขับรถพาหนีนะคะ
คาดว่าออกจากพื้นที่จังหวัดชุมพรแล้วนะคะ
ทีนี้ค่ะลูกสาวของผู้เสียชีวิตก็ให้ข้อมูลกับเรา
คาดว่าเส้นทางการหลบหนีของคนร้ายที่ตำรวจบอกเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ
จากบ้านที่เกิดเหตุที่อำเภอประทิวจังหวัดชุมพร
ว่าจะหนีไปนู่นเลยนะคะออกจากพื้นที่ไปแล้วไปสุราธานี
ลูกสาวของผู้เสียชีวิตค่ะนางสาวพิมนภาถิ่นวงเกลออายุยี่สิบ
ก็บอกว่าอยากให้ตำรวจจับตัวคนก่อเหตุให้ได้ให้เร็วที่สุด
เพราะว่าหลบหนีไปเนี่ยนะมีอาวุธด้วยนะคะปืนทั้งสามกระบอก
ส่วนสาเหตุที่มาลงมือก่อเหตุก็เพราะว่า นางสาวพิมนภาบอกว่า
ก็ทนพฤติกรรมของนายฉัดชัยสามีไม่ไหวใช้ความรุนแรงหึงหวง
หวงจนเธอทำงานไม่ได้เลยหนีไปอยู่กับญาติที่เกาะสมุย
สองสัปดาห์ก่อนเธอกลับบ้านมาหาแม่ พอสามีรู้ข่าวตามมาค่ะ ครับ
ตามมาง้อถึงบ้านแม่นะคะ พอตามมาถึงปุ๊บเนี่ยนะโอ้โห
ง้อของเขาคืออะไรคือมาขู่เคยเอาปืนจ่อหัวด้วยนะ
แล้วก็ตามชีวิตตลอดนะจะง้อเนี่ยง้อมาขู่แบบ
ถ้าไม่กลับไปจะฆ่าให้ตายทั้งครอบครัวนะนี่คือการง้อเหรอ
โอ้โห มาง้อแบบนี้ค่ะคือคืนเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
สามีก็ขับรถกระบะมาจอดหน้าบ้าน จอดปุ๊บโวยวายเลยคาดว่าเมา
ตะโกนเรียกให้เปิดประตู แม่นอนอยู่อีกห้องหนึ่งกับพ่อเลี้ยง
หลานสาววัยสามขวบตัวนางสาวพิมนภาภรรยาเนี่ยค่ะ
ก็นอนอีกห้องหนึ่งห้องติดกันพอรู้ว่าสามีมาเนี่ยนะ
ภรรยาบอกรีบซ่อนเลยไปซ่อนตัวอยู่ในห้องเก็บของอยู่ด้านหลัง
ก็ไม่มีใครเปิดประตูให้นะคะสามีเนี่ยตัวคนก่อเหตุคนนี้
ถีบประตูหน้าบ้านถีบแล้วถีบอีกถีบแล้วถีบอีก
อยู่หลายรอบก็เปิดไม่ได้สุดท้ายเอาเหล็กงัดเลยนะคะ
เอาเหล็กงัดหน้าต่างข้างบ้านซึ่งตรงกับห้องนอนเธอพอดี
แล้วเข้าไปในบ้านหาเธอไม่เจอตะโกนเรียกค่ะ
กิ๊บกิ๊บอยู่ไหนเธอชื่อเล่นชื่อกิ๊บนะนางสาวพิมนภา
ตะโกนเรียกชื่อเล่นแม่เธอเปิดประตูออกมาดู
แล้วก็บอกไปว่าลูกอย่ามาทำแบบนี้ในบ้านแม่เลย
เนี่ยค่ะแม่ก็พูดดี แต่พูดจบปุ๊บเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดเลยนะคะ
ก็เลยคิดว่าตัวนางสาวพิมนภาคิดว่าสามียิงปืนขึ้นฟ้ายิงปืนขู่ ครับ
แล้วก็ได้ยินสามีตะโกนว่ากิ๊บหนีไปแล้วใช่ไหม
แล้วก็ขับรถไปเลยค่ะเธอก็มองว่าเออคงปลอดภัยแล้วแหละ
คงขับรถออกไปแล้วแหละก็ออกมาจากที่หลบอยู่ที่ห้องเก็บของด้านหลัง
โอ้โหแต่สิ่งที่เธอเห็นก็คือแม่นอนจมกองเลือดอยู่อะค่ะ
คือสามีไม่ได้ยิงปืนขู่ไม่ได้ยิงปืนขึ้นฟ้าคือยิงใส่แม่เธอเลยนะคะ
พ่อเลี้ยงเป็นคนที่หูไม่ค่อยได้ยินนะคะ
เห็นแม่ถูกยิงตายก็รีบอุ้มหลานสาวหนีเข้าไปในป่า

วันนี้เราส่งคุณนฤทธบุญนิ่มทีมข่าวของเราไปที่บ้านที่เกิดเหตุนะคะ
ไปเจอกับลูกสาวของผู้ตายอะค่ะ
เธอยังอยู่ในอาการหวาดกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็พานาริสไปดูจุดที่เธอหลบซ่อนตัวอยู่นะคะ
ตอนที่สามีบุกเข้าไปในบ้านขู่จะฆ่าเธอนะ
นี่คือผังบ้านที่เกิดเหตุนะคะ
ประตูบ้านเข้าไปเนี่ยจะเป็นห้องนอนแม่ห้องนอนลูกสาว
เธอไปหลบอยู่ในห้องเก็บของด้านหลังนะคะเห็นไหมคะ
ตามภาพสีเขียวแบบไปนั่งหลบอยู่ด้านหลังตรงนั้น
คนร้ายเนี่ยงัดงัดประตูเข้าไปแล้วก็ตะโกนเรียก
แต่หมาเห่าอยู่หลังบ้านด้วยนะนี่ค่ะ

เขาชี้เลยว่าเนี่ยซ่อนตัวอยู่ตรงนี้ทำให้รอดมาได้

ซ่อนตัวเลยเพราะได้ยินเสียงโวยวายอยู่หน้าบ้านครับ
นี่ค่ะไปหลบอยู่ตรงนี้นะคะ

แล้วแม่ก็ตะโกนบอกว่าเอออย่ามาทำแบบนี้เลย
พอแม่พูดแค่นี้ยิงใส่เลยนะคะ

ทำลายข้าวของตะโกนนั่นตะโกนนี่
แม่ก็พยายามตะโกนบอกสามีเธอให้หยุด
สิ่งที่เธอทำได้คือนั่งกอดเข่าอยู่ในมุมมืดของห้อง

อีกมือนึงก็กำโทรศัพท์เอาไว้คือเป็นวินาทีที่เธอบอกว่ากลัวสุดขีดเลยนะคะ

พยายามจะเข้าไปที่ห้องเก็บของที่เธอซ่อนตัวอยู่ด้วยนะคะ

แต่ประเด็นคือแม่เธอห้าม

สามีก็เลยยิงใส่แม่เธอเลยอะค่ะ
เธอเลยบอกว่าไม่รู้จะรู้สึกยังไงดีว่าเธอโชคดี
หรือเธอบังเอิญหรือเธอยังไงที่รอดตายมาได้แต่แม่ถูกยิงตายอะค่ะ คือถ้าแม่ไม่มาห้ามสามีก็ไม่รู้ว่าจะเดินไปถึง ห้องที่เธอซ่อนตัวหรือเปล่า ใช่ อีกหนึ่งสิ่งนะคะที่เธอบอกว่า
ก็ถือว่าช่วยชีวิตนะ สุนัขหลังบ้าน
จู่มันเห่าเสียงดังมากเลย
ทำให้สามีเธอที่มาก่อเหตุในบ้านคิดว่าเธอวิ่งหนีออกไปทางหลังบ้าน
ก็เลยวิ่งตามหาไปทางหลังบ้าน

ใช่เธอบอกว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยนะสามีคงยังวนอยู่ในบ้านอะ
คงต้องเดินหาเธอจนเจอแน่เธออาจจะถูกยิงตายไปอีกศพก็ได้ แล้วก็ลงไปแอบในห้องเก็บของ
กิดบอกแม่ก่อนแม่ว่าคือเขามาแล้วนะเขาจะมาอารวาสนะอะไรแบบนี้แม่ก็บอกว่าไปหลบก่อน แม่บอกว่าไปหลบก่อนเราก็ไปหลบในห้องเก็บของอะค่ะแล้วก็แม่น่าจะเดินตามแล้วก็แม่พูดว่าอย่ามาทำอะไรแบบนี้ในบ้านแม่นะ ค่ะแล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดซึ่งเราคิดว่ายิงขู่ค่ะ เราก็ยังแอบอยู่ในห้องเก็บของเราไม่มีไม่ได้ส่งเสียงอะไรเลยค่ะไม่ได้ปีปากอะไรเลย
เสร็จแล้วเขาก็ได้ยินเสียงเขาออกมาถีบประตูห้องอีกห้องนึง

แล้วก็เที่ยวเดินหาไอ้กิ๊บไปไหนไอ้กิ๊บไปไหนแบบนี้ค่ะ

ค่ะเสียงสุนัขเห่าเสียงสุนัขในสวนนะคะ

แล้วก็เขาก็เลยคิดว่าแบบคือหมาเห็นอะไรหรือเปล่าถึงได้เห่าอะไรแบบนี้ประมาณว่าเราวิ่งไปทางนู้นหรือเปล่าสุนัขถึงได้เห่าอะไรแบบนี้แล้วเขาก็รีบสตาร์ทรถไปเลย

ผิดคือหนูมาอยู่กับแม่ได้แค่สองอาทิตย์แบบเนี้ย
แล้วมาเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยค่ะคือสาเหตุหลักก็คือเป็นเพราะเราอะ
ออกมามอบตัวเถอะอยากให้มาขอคำมาแม่
เพราะว่าคือแม่รักเขามากแม่รักแม่เอ็นดูแม่ช่วยเหลือเขาทุกอย่าง
อย่าหนีอีกเลยคือมาออกมายอมรับผิดเถอะค่ะ
เธอก็เลยรู้สึกผิดไปเลยนะฮะแต่เรื่องนี้ไม่มีใครผิดหรอกครับ
ถ้าจะผิดก็คนร้ายคนเดียวเนี่ยแหละฮะคือนายชัดชัยนี่แหละนะครับ
เพราะว่าก่อเหตุแบบนี้เนี่ยโอ้โหมันโหดเยี่ยมโหดร้ายเกินไป
ใช่ไหมฮะคุณจะมาง้อขอคืนดีภรรยาแล้วเขาไม่คืนดีกับคุณ
มันก็เป็นสิทธิ์ของเขา มายิงเขามาโอ้โหมันไม่ได้ค่ะ
ท่านผู้ชมครับที่ลูกสาวของผู้ตายซึ่งเป็นภรรยาของผู้ต้องหาบอกกับเราเนี่ย
ก็คือเรื่องของสุนัขนี่ฮะมีอยู่สามตัวอยู่แถวหลังบ้าน
ค่ะ เธอบอกมันช่วยชีวิตเอาไว้แท้ ๆคุณนฤทธิ์บุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลองดูหน่อยนะครับ ใช่
ว่าปกติแล้วเนี่ยมันเห่าแบบไหนอะไรยังไงเจ้าสามตัวนี้นะฮะสามตัวนี้มีเจ้าสีทองเจ้าต้วมเตี้ยมแล้วก็เจ้าปุกปุย
ค่ะ นี่ค่ะ นี่ เจ้าของบ้านบอกมันชื่อแบบนี้ ปุกปุยสีทองแล้วก็ต้วมเตี้ยมนะครับ
ก็เลยลองดูนะครับว่าเอ๊ะมันมันเห่าเนี่ยมันเห่าเพราะว่า มันเห็นอะไรผ่านมันแล้วมันก็เห่า ในช่วงเวลานั้นแต่มันก็ดึกแล้วนะใช่ไหมตอนนั้น
หรือมันอาจจะเห่าจากเสียงปืนหรือเปล่าเพราะว่าผู้ต้องหาเนี่ยเขายิงแม่ก่อนใช่ไหมฮะยิงแม่ยายก่อนนะฮะ
มันอาจจะได้ยินเสียงปืนแล้วมันก็เลยเห่าหรือเปล่า
คุณนฤทธิ์ก็เลยลองดูนะฮะ ทีมข่าวจะลองวิ่งดูว่าหมามันจะเห่า นี่ฮะ ครับ ลองไปวิ่งดู ว่าสุนัขจะเห่าไหม

วิ่งไปเลยคาดว่าอาจจะเป็นเสียงปืนก็ได้ใช่ไหมได้ยินเสียงปืนมันก็
เลยเห่าคนร้ายก็เลยวิ่งออกไปใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะคิดว่าตัวภรรยาหนี
ไปหลังบ้านตามเสียงที่สุนัขเห่าเลยวิ่งออกไปจากบ้าน แม่ โหด
ร้ายจริงนี่กะวิ่งหาเขาให้เจอเลยนะครับท่านผู้ชมครับแต่
ก็หาไม่เจอแล้วก็หลบหนีไปนะครับท่านผู้ชมครับ เราได้คุย
กับ ทางสามีของผู้ตายนะฮะซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงของนางสาวพิมนภา
นะครับ บอกว่าตอนนั้นเนี่ยนะตัวของเขาแล้วก็หลานแล้วก็
ภรรยาก็คือผู้ตายเนี่ยนอนอยู่ในห้อง ผู้ต้องหาเนี่ยมาถึง
ถี่ประตูบ้านก่อนหน้าบ้านนะครับถือปืนเข้ามาในตัวบ้านแล้ว
ถามหาลูกสาวตัวเขาเนี่ย เห็นภรรยาเนี่ยลุกไปห้ามนะครับ แล้วก็
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นก่อนที่ภรรยาจะล้มลงตอนนั้นก็ตก
ใจมากนะครับรีบวิ่งไปหยิบโทรศัพท์มือถือโทรหาตำรวจนะ ผู้
ต้องหาเนี่ยเข้ามาถึงตัวมากระชากแขนด้วยนะครับมาถึงตัว
เลยนะฮะ กระชากแขนแล้วบอกจะโทรไปไหนนะตัวเขาก็สะบัดแขน
ออกแล้วรีบวิ่งไปอุ้มหลานวัยสามขวบวิ่งหนีออกจากบ้านเลย ตอน
บอกวิ่งเหนียวจากบ้านเลยนะฮะ ตัวผู้ก่อเหตุเองยัง
ขับรถไล่ตามด้วยนะครับจะเอาปืนยิงด้วยนะฮะแต่ว่าโชคดี
ที่ตัวเขาเนี่ยอุ้มหลานวิ่งเข้าสวนยางพาราฮะมันมืดฮะ หาไม่ ค่ะ
เจอก็เลยรอดตายหวุดหวิดนะครับทีนี้พอแน่ใจว่าคนก่อเหตุออก
ไปแล้วหนีไปแล้วนะครับก็กลับมาที่บ้านตอนนั้นภรรยาเนี่ยนอน
จมกองเลือดแล้วจากการถูกยิง ซึ่งก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขามีลาง
สังหรณ์ ก็คือภรรยาเนี่ยมาถามว่าแบบถามบ่อยเลยละนะถามแบบเออถ้า
วันไหนเขาตายเนี่ยนะ แล้วจะช่วยเลี้ยงหลานให้เขาต่อได้ไหม
นี่ประมาณอย่างนี้เลยฮะถามบ่อยเลยฮะนี่เขาพาคุณนฤทธิไปดูนะฮะผม
นอนตรงนี้หลานอยู่ตรงนี้ภรรยาอยู่ตรงนี้นะผู้ต้องหาเข้ามา
เนี่ยภรรยาก็ลุกไปห้ามยิงใส่เลยอะไรประมาณอย่างนี้เขาเล่าให้ฟัง
ภรรยาเนี่ยถามบ่อยเนี่ยถ้าเกิดว่าตัวเธอตายไปเนี่ย เขาจะช่วย
เลี้ยงหลานให้ได้ไหมก็รับปากว่าโอ้ได้สิอยู่ด้วยกันมาอย่างนี้
ยังไงก็เลี้ยงเลี้ยงให้อยู่แล้วนะเนี่ยไม่คิดเลยว่าเรื่องแบบนี้
มันจะเกิดขึ้นในครอบครัวก็คืออยู่ดีภรรยาก็มาถูกยิง

คือเขาพยายามขับรถไล่ตามจะยิงเราด้วยเหรอครับ

ครับ มืออีกมือหนึ่งถืออุ้มหลานด้วย ครับ ตกใจไหมครับที่มันก็
ที่ว่าเด็กท่ามอย่างเดียวถือปืนขามมาเลยครับถือหอยมาแบบนี้
เขาพูดอะไรไหมว่าพูดที่ได้ยินที่ผมได้ยินว่า
กิ๊กไปไหนกิ๊กไปไหนนั่นแหละซึ่งก็ได้ยินเมียว่า
เมียว่าทำไมตรงมึงจะทำไมตรงคือหน้าตาโมโหมาเลย
หน้าตานี้คือว่าเหมือนกับคน คล้ายว่าคาสเตียครับ

ไม่ได้ติดใจอะไรมาซะเตือนใจที่ว่าทำไมต้องมาเจอแต่ครอบครัวเรา
ไม่เคยถ่ายโลกไม่เคยแล้วก็ไม่เคยพูดคุยเขานั่งกินแล้วกิน
ผมก็ต้องจะนอนแหละ นั่น
ความที่ว่าสะเทือนใจที่ตรงนี้มันทำไม่ได้นะ
ว่าทำไมชีวิตเราต้องเป็นแบบนี้ นี่ฮะ
คุณผู้ชมครับเราก็พยายามไล่ต่อ

นะครับคุณนฤทธิ์ก็ติดต่อไปยังพ่อของผู้ต้องหานะครับ
ซึ่งเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านในตะบนพระโต๊ะนะ
ลูกชายตอนนี้ยังหนีอยู่ยังจับตัวไม่ได้นะครับ
ก็สอบถามไปโทรศัพท์ไปหา
ก็ถามว่าเออเป็นยังไงบ้างนะครับ
คือเขาบอกว่าลูกชายเนี่ยติดต่อมาเพื่อขอมอบตัวหรือไม่เนี่ยที่ถามไปเนี่ยนะฮะ
พ่อของผู้ก่อเหตุบอกสั้นบอกว่าลูกชายไม่ได้ติดต่อมา
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าลูกชายเนี่ยไปก่อเหตุ นะ
แล้วไม่มีอะไรจะฝากถึงลูกชายด้วยอะไรประมาณอย่างนี้
คือตอนนี้ลูกชายได้ติดต่อมาบ้างไหมฮะ
อืมก่อนที่
ก่อนที่เขาจะไปก่อเหตุเนี่ยเขาเขามาบอกเราบ้างไหมครับว่าเออผม

ไม่ได้บอกไม่ได้บอกอยู่คนละบ้าน
ทีมข่าวก็คุยกับเพื่อนบ้านนะคะ ครับ
บ้านเนี่ยเขาอยู่ตรงกันข้ามกับบ้านหลังที่เกิดเหตุเลย
เขาก็บอกว่าตอนนี้ยังหวาดระแวงอยู่ค่ะ
คือเขาก็กลัวว่าคนร้ายจะย้อนกลับมาอีกไหมอะไรไหม
เพราะคนร้ายขู่บอกว่าจะฆ่ายกครัวครอบครัวนี้นะคะ
ตอนนี้ก็สงสารมากที่โอ้โห
ถูกยิงเสียชีวิตอยู่ในบ้านแล้วก็ลูกสาวของผู้เสียชีวิตก็ต้องจัดงานศพให้กับแม่
แล้วคนที่ก่อเหตุก็คือสามีตัวเองอะค่ะ
แต่ด้วยความที่ยังจับคนร้ายไม่ได้อะค่ะ
ชาวบ้านไม่กล้ามาร่วมงานศพด้วยซ้ำนะคะ
ใช่ครับ ชาวบ้านเขากลัวไม่กล้า
ก็เลยบอกว่าอยากให้ตำรวจเร่งจับตัวคนร้ายให้ได้
ให้เร็วที่สุดนะคะ
แต่ว่าจับได้ก็ดีครับเคยเห็นครับ ไม่เคยคุยครับ คือว่าอยู่ที่อื่นอะคนที่ว่านี้นะอยู่ที่อื่นเนี่ยก็นานๆมาครั้งครับ เคยทักทายกันบ้างไหม อืมไม่เคยคุยเลย นานๆจะมาครั้ง
ครับ แต่คือคิดไหมครับว่าเขาจะก่อเหตุ ก็ไม่คิดนะครับ คิดว่าการกระทำแบบนี้มันโหดร้าย ใช่ใช่มันร้ายแรง เพราะเหตุเกิดนี่มันรุนแรง
เกินไปครับเนี่ยมัน ทำเกินกว่าเหตุนะบุก
เข้ามาในบ้านยิงนะ เขาบอกขู่จะฆ่ายกครัวด้วยกลัวไหมเราจะโดน
กลัวกับตอนนี้ไปงานอะไรแบบนี้ก็กลัวนะ

ชาวบ้านกลัวจะโดนลูกน้องกลัวจะมาซ้ำอะไรแบบนี้
ตำรวจก็เลยบอกว่าระหว่างนี้ค่ะ
แน่นอนตำรวจก็เร่งติดตามตัวคนร้ายให้อยู่นะคะ
แล้วก็วางกำลังเฝ้าดูแลความปลอดภัยให้ด้วย

เมื่อวานลูกสาวก็บอกกับเราบอกเนี่ยดูดิ
มีแต่เก้าอี้โล่งไม่มีคนมาร่วมงานศพ
คือชาวบ้านเขาเห็นใจนะเขาอยากจะมา
แต่เขาก็เกรงว่าจะไม่ปลอดภัย
ชาวบ้านบอกว่าจริงก็เป็นคนรู้จักสนิทสนมกัน

เขารู้สึกสงสารรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

แต่ก็ไม่รู้ว่าไอ้คนนี้เนี่ยมันจะย้อนกลับมาตอนไหนหรือเปล่าไง
ตำรวจก็เลยฝากบอกนะคะว่าตอนนี้ก็ดูแลความปลอดภัยให้นะคะ
เฝ้าบ้านที่เกิดเหตุนะคะแบบตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ
ยังก็ดูแลความปลอดภัยให้อยู่
โหดเยี่ยมเกินไปนะฮะสำหรับชีวิตของคนเรานะ